ขณะที่สงกรานต์เนี่ยกำลังเกิดขึ้น สวนนงนุชนะคะเขาเตรียมงานใหญ่ ค่ะ
เป็นตัวแทนของประเทศไทยก็คือเตรียมขบวนบุพชาติ
ไปร่วมการแข่งขันขบวนพาเรทดอกไม้ที่ประเทศเนเทอร์แลนด์นะคะ

และจะถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่จะเป็นหน้าเป็นตาของคนไทย

แล้วก็ได้รางวัลมาเกือบทุกปีด้วยนะคะ
นายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยาเปิดเผยว่าปีนี้
เป็นอีกปีที่สวนนงนุษย์พัทยาเข้าร่วมเทศกาลพาเรทดอกไม้
ภายใต้ชื่องานก็คือ Blumen Koso Bolon Steak นะคะ
อยู่ที่ประเทศเนเทอร์แลนด์ชื่องานนี้เป็นภาษาเยอรมนีเยอรมันนะคะ
โดยขณะนี้รถขบวนบุพชาติของไทยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
รถขบวนดังกล่าวออกแบบภายใต้คอนเซ็ปต์ความเป็นวัฒนธรรมไทย
ความเป็นวัฒนธรรมไทยประกอบไปด้วยอะไรนะคะ
มีทงชาติไทยมีวัดอรุณ มีพญานาคมียักษ์
สื่อแทนสถาบันหลักของชาติ นอกจากนี้มีนกยูงด้วยนะคะ
นกยูงเนี่ยสื่อแทนความสามัคคีและที่ขาดไม่ได้นี่ค่ะ
รถตุ๊กสื่อถึงวิถีคนไทย
ใครที่มาเที่ยวชาวต่างชาติเรียกหาแต่รถตุ๊กนะ
แท็กซี่นี่เป็นอันดับรองลงมาเลยนะคะ
เนื้องานที่ออกมาเนี่ยคุณกัมพลบอกว่า
แม้จะไม่เป็นไปตามที่ออกแบบไว้
เนื่องจากผู้นำรถเข้าร่วมขบวนมีสิทธิ์แค่เพียงออกแบบโครงสร้างเท่านั้น
ส่วนผู้ประดับตกแต่งดอกไม้เป็นประชากรของประเทศเจ้าภาพ

แต่คนเอาดอกไม้มาประดับเป็นชาติเขา

การแข่งขันก็จะเกิดขึ้นในอีกหลายวัน
ก็เลยจะต้องนำดอกไม้ที่นั่นแล้วก็เป็นประชากรที่นั่นมาตกแต่งให้

ก็ไม่ได้ทำให้ความตั้งใจที่จะเผยแพร่เอกลักษณ์ความเป็นไทยลดลงเลย
เพราะว่าเราออกแบบไว้เรียบร้อยแล้ว
และในวันที่สิบสามก็คือวันนี้
รถขบวนบุพชาติของไทยและขบวนอื่นจากสิบแปดขบวน
จะถูกเคลื่อนผ่านตัวเมืองแปดตัวเมืองของเนเทอร์แลนด์นะคะ
ซึ่งนอกจากประเทศไทยแล้วมีประเทศจีนด้วย
ที่ส่งเข้าร่วมพาเรทดอกไม้ในครั้งนี้
ก็หมายถึงที่เป็นลักษณะของตัวแทนจากเอเชียนั่นเองค่ะ